ท่านผู้ชมยังจำนายกุศลศรีอริยะศรีอารวงศาได้ไหมฮะ
หรือว่าคุณกุศลหมีเทศนี่อดีตสสสุโขทัยอดีตนักการเมืองดัง
พักหลังเนี่ยนี่มามีศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมชาวศรีวิไลที่ตำบลหนองไผ่ศูนย์
อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนี่ฮะ แล้วเขาบอกเขาจะเป็น พระอริยะเมตรัยนะฮะ
พระศรีอรุยะเมตรัยนะครับหรือพระโพธิสัตว์ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
นี่นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ยังเคยบอกว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากบิ๊กตู่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย นี่ประกาศตนเป็นศาสดาองค์สุดท้าย อ๋อค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาไปเห็นคลิปในการปฏิบัติธรรมในสำนักปฏิบัติธรรมชาวศรีวิรัยของ
คุณกุศลเนี่ยนะ มันก็ดูแปลกนะมี ร้องพงร้องเพลงเหมือนจัดปาต้งปาร์ตี้
ค่ะ อ่าเขาก็บอกมันก็เป็นวิธีการของเขาใช่ไหมอ่าที่จะต้องแบบเอ่อ
ก็หายเงียบไปพักใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ย
ตำรวจนำหมายจับไปจับกลุ่มตัวคุณกุศลคาสำนักเลยนะฮะ
เย็นเมื่อวานนี้สพเมืองหนองบัวลำพู พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ฮะ
นั่นคุณกุศลหมีเทศนั่งอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับ
ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมชาวศรีวิรัยที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
เอาหมายจับคดีช่อโกง ซึ่งระบุชื่อนายกุศลศรีอาริยะศรีอรวงศา
หรือกุศลหมีเทศนะครับอ่าแล้วก็คุมตัวไปนะครับ
ไปสอบสวนที่โรงพักษ์สพเมืองหนองบัวลำพู
สุดท้ายก็มีบรรดาลูกศิษย์เนี่ยเขาตามไปประกันตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้องไปประกันตัวกันนะครับ เราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงที่โรงพักเนี่ยทางลูกศิษย์นะฮะ
โดยเฉพาะ แม่มณีแก้วสาวกคู่บารมีของคุณกุศลเขาเนี่ย
ก็ปฏิเสธไม่ขอให้มีการบันทึกภาพ
แต่ให้ข้อมูลนะฮะบอกเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความเข้าใจผิด
ของลูกสาวอีกคนนึงที่นับถือตัวเองเนี่ยเป็นแม่
ใช้นามสกุลเดียวกันเกิดความน้อยใจคุณนิยา
หรือว่าแม่มณีแก้วเนี่ยในบางเรื่องแต่เป็นเรื่องอะไรเนี่ยไม่ขอเปิดเผย
ก็เลยนำไปสู่การแจ้งความอะไรแล้วก็มาถึงคุณกุศล
เรื่องช่อโกงอะไรพวกเนี้ย อย่างไรก็ตามนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตำรวจก็ทำการสอบปากคำคุณกุศลนะฮะ
แล้วก็ให้คุมตัวไว้ในห้องผู้คุมตัวผู้ต้องหาของโรงพัก
สพเมืองหนองบัวลำพูก่อน แล้วเช้าวันนี้ก็คุมตัวไปส่งศาลจังหวัดหนองบัวลำพู นะฮะ
เพื่อฝากขังตามขั้นตอนสุดท้ายศาลอนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
เราย้อนไปเมื่อปีหกสี่นะฮะคุณกุศลเนี่ยเคยเป็นข่าวดังข่าว
ดังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสำนักนะเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ชาวศรีวิรัยที่หนองบุรมภู แต่วิธีที่เขาไปเห็นกันเนี่ยมันแตกต่าง
จากสำนักปฏิบัติธรรมทั่วไปเหลือเกิน ตอนนั้นเราก็ลงพื้นที่ไปนะ
มีคลิปช่วงที่ทำพิธีอยู่บางส่วนด้วยนะฮะ

ตอนนั้นเนี่ย วันนี้ติก็เลยไปอีกนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ใช่ ค่ะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราอ่า
ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมชาวศรีวิรัยไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็เป็นจังหวะที่เจอคุณกุศลพอดีเลยนะฮะแม่นี่
ด้วยบุญกุศลของติหรือเปล่า ได้เจอคุณกุศลพอดี อ๋อเหรอคะ อืม
กลับมาจากศาลพอดีเลย นะ แต่ว่าทางคุณกุศลเขาบอก
เขายังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะครับบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเนี่ย
ให้ติมาใหม่ อ่า อ๋อนัดพี่ติพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ตอนบ่ายนะเดี๋ยวให้ติมาอีกทีนึง
วันนี้บรรยากาศที่สำนักก็ดูเงียบเหงาหน่อยนะครับ
คุณนิดาเป็นลูกศิษย์ที่อยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับ
ลูกศิษย์แล้วนะเคยออกมาแฉตอนนั้นบอกว่าถูกคุณกุศล
เนี่ยหลอกจนหลงเชื่อศูนย์เงินหลักแสนแล้วไปแจ้งความเอาผิดกับคุณกุศล
วันนี้เนี่ยเราก็ไปหาคุณนิดาอีกครั้งหนึ่ง เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เธอเนี่ยรู้จักกับคุณกุศลเมื่อสามสิบธันวาคมปีหกสอง
เพื่อนบ้านที่รู้จักกันโทรไปปลุกนะ บอกว่าจะมีประชุมธรรมะ ที่หมู่บ้านหนึ่ง
เธอก็ไป พอไปถึงไปเจอลูกศิษย์ของคุณกุศลสอนให้ปฏิบัติธรรม
ให้แต่งกายด้วยชุดสีขาวให้ยกจิตยกใจระลึกนึกถึงพระเจ้า
ผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณคุณกุศลเองก็อ้างตัวว่าเป็นพระเจ้า
ลงมาที่โลกมนุษย์เพื่อจะมาทำให้คนเนี่ยที่ไม่หลุดพ้นเนี่ยกลับนิพพาน
ตอนนั้นก็เลยหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินให้ไปด้วย
มีหลักฐานสลิปการโอนเงินโอนเงินให้ไปแสนกว่าบาท
แต่ต่อมาสิ่งต่างที่คุณกุศลบอกมันไม่เป็นความจริง
แล้วเวลาที่องค์ลงเนี่ยจะเป็นเจ้าเป็นกษัตริย์อะไรพวกนี้
มีพระมเหสี มีอัครมเหสี
แล้วแต่ว่าคืนนี้จะพอใจเรียกใครให้มารับใช้
เคยเป็นสนมพ่อนะ สุดท้ายก็ ถวายตัว
แล้วครอบครัวคุณก็พังหมด อย่างเนี้ย
คุณควรจะมีสติกลับไปบ้านได้แล้วไปดูลูกไปดูผัวตัวเอง
อันนี้ทางฝั่งของอดีตลูกศิษย์คุณกุศลนะ
วันนี้เธอก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอฟังคุณกุศล
บ่ายพรุ่งนี้นะฮะที่นัดกับติไว้นะ
ท่านผู้ชมครับตอนนั้นเนี่ยคุณกุศลก็เคยออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าตัวเองไม่ได้โกงเงินของคุณนิดานะ
อ่าที่คุณนิดาจ่ายเงินมาให้เนี่ยคือความสมัครใจยินดีเข้าร่วมอบรม
ในโครงการพัฒนาประเทศให้เจริญศรีวิไลประชาชนสุขสรรค์หน้าใส
เข้าสู่ยุคสังคมกุศลศรีอารุยะ การอบรมแต่ละครั้ง
ก็มีการชี้แจงรายละเอียดว่าต้องชำระเงินค่าอบรมเท่าไหร่
ส่วนเรื่องเปลี่ยนนามสกุล นะ คุณกุศลบอก ตัวคุณกุศลเนี่ย
มีความรู้เรื่องศาสตร์ในการเปลี่ยนชื่ออยู่แล้วนะ
ก็เลยให้คุณนิดาเนี่ยเปลี่ยนนามสกุลชื่อนิดานามสกุล นามสมมุติ
นี่ก็เลยทำนายทายทักตามความรู้ที่ตัวเองมีนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ อืม
แต่คุณนิดาเนี่ยตอนนั้นเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนามสกุลกุศลธรรมกุล
ค่ะ ก่อนที่ตอนนี้จะเปลี่ยนกลับไปเป็นนามสกุลอย่างอื่น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยรอฟังคุณกุศลชี้แจงอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการถูกดำเนินคดีครั้งล่าสุดหรือว่าเรื่องราวต่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังนะฮะนัดติไว้ตอนบ่ายนะครับ